อย เป็นบ้าละมั้งฝรั่งหรือเปล่า
โอ๊ยโกรธเลย

ถอยรถออกไป แล้วยังไม่ขยับ

เออ มันบ้าหรือเปล่าน่ะ
เออหนีสิ

อืม ทีนี้คันอื่น
เขาจะยาก ใครเป็นไรไหมพี่ ทำไมไม่

ก่อน ไปก่อนครับไปก่อน

น่าสงสารน่ะแล้วรถเขาจะทำยังไงอะ
เอาทีนี้มาหากูแล้ว